มกรากุมภามีนามีนาเมษา
กุมภามีนามีนาเมษา

อย่างที่บอกไปนะคะเพลงนี้ต้องขอเคลมนิดนึง
คือเอามาร้องแล้วก็ไล่เดือนไปเนี่ยแหละค่ะ คือจริงๆมันชื่อเพลงว่านาฏศิลป์อินเดีย
แต่คุณเจ้ามาทำนะคุณผู้ชมล่าสุดนะคะโอ้โหคนดังนะคะ
ดาลงดารานี่คอเวอร์ตามกันไปหมดนะคะเรียกเสียงฮากันทั้งประเทศ
เราต้องบอกตอนนี้แล้วจ๊ะบอกว่ามันกระแสดีมากแม่
เนี่ยเตรียมท่าเต้นแล้วนางเตรียมออกแบบหมดแล้ว
นี่เห็นไหมมีเดือนปฏิทินต่างๆ แต่งตัวตามเดือน สิบสอง เดือน ถ้าโควิด
กระแสดีมากนะคะซึ่งมันปังมากจริง

เอาเป็นว่าเราไปฟังยายจ๊ะดีกว่าทำไมกระแสดีขนาดนี้

เราอะได้ยินมาจาก YouTube แล้วเราก็เลยเออหยิบส่วนนี้มาทำนะคะ
เป็นแบบท่องเดือนอย่างเดียวเลยแล้วก็มาอาเรนดนตรีใหม่
ให้มีกลิ่นความเป็นอินเดียแต่มีเซิร์งของอีสานเข้ามาเพื่อความโจ๊ะ
มันเกินความคาดหมายเพราะว่าเราทำมาเพื่อแบบ
ช่วงนี้คนเครียดอะ เราอยากเอ่อทำมาเพื่อความสนุก
ขอบคุณกระแสตอบรับมากค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ
กระแสดีจนแบบ ตัดชุดเลยจ้า ฝาก
ติดต่องานด้วยนะคะคอนเสิร์ตนะคะ
เร็วๆนี้พบกันแน่นอนกับโชว์เพลง สิบสอง จ้า โอ้ มกรากุมภามีนามีนาเมษา เมื่อคืนโอ้โหเมื่อคืน ดูคุณวัฒนิกา ก็ครบเพลงนี้เหมือนกัน พอได้ไหม ยังไง เอออินเตอร์นะจ๊ะไปไกล เออ วงการ ไม่ธรรมดา ดังดังแหละ